เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูบ้านที่จังหวัดยาลากันบ้าง
ธรรมดาหน้าบ้านของคุณอาจจะติดว่า
ห้ามจอดรถหน้าบ้าน ห้ามกลับรถ
ห้ามกลับรถบ้างห้ามขวางหน้าบ้านบ้าง
แต่ว่าบ้านหลังนี้ติดป้ายอีกแบบหนึ่ง
ห้ามอะไรรู้ไหมฮะไปดูป้ายกันหน่อย
นี่แหละครับห้ามมาสูบบุหรี่หน้าบ้าน

ไม่ไหวแล้วมาสูบอยู่ได้หน้าบ้านเนี่ยมาสูบทำไม
ย้ำว่าบ้านใคร เออย้ำว่าบ้านใครไปดูไหม
นะฮะ ป้ายห่น้าบ้าน เลขที่ หกสิบเจ็ดถนนอาคารสงเคราะห์นี ชัดๆค่ะ
ชุมชนมณโฑ สิบแปด ในเขตเทศบาลนครยะลา
บ้านใครล่ะคุณ บ้านผม
บ้านผมแต่ว่าย้อนเป็นภาษาโบราณนิดหนึ่ง
ข้อความอย่างที่เห็นห้ามสูบบุหรี่หน้าบ้านจุด
ถ้าไม่อยากมีปัญหาจุดพร้อมเสมอ
และยังมีวงเล็บข้อความว่าหนังสือไทยคงอ่านออกนะ
คำโบราณแบบไทยคงอ่านออกนะ

เป็นป้ายไวนิวขนาดกว้างหนึ่งคูณสองเมตร
หนังสือสีแดงและสีน้ำเงินติดไว้หน้าบ้านเลยนะ

อกจากนี้ยังมีป้ายไวนิวขนาดกว้างหนึ่งเมตร

คือจอดได้แหละแต่ว่าเวลาที่เจ้าของบ้านจะเอารถเข้าบ้าน

ไวนิวดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้ที่ผ่านไปผ่านมา
วิจารณ์ไปต่างนานาเลยนะครับ

เจ้าของบ้านไม่มีใครรู้จักชื่อจริงนะ

เมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านเสริมสวยแต่ได้เลิกกิจการไปนานแล้ว

แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเจ้าของบ้านออกมาเดินเล่นหน้าบ้านสักเท่าไหร่นักนะครับ

มีคนมาถ่ายรูปมาโพสต์ทางไลน์หรือว่าเฟซบุ๊ก
แพร่หลายทางโลกโซเชียลหลายครั้งแล้ว
แต่เจ้าของก็ไม่ได้ออกมาแสดงตัวแล้วก็แจ้งเหตุผลการเขียนข้อความดังกล่าว
ผมเดาหนึ่งก็คือมีคนชอบมานั่งสูบบุหรี่หน้าบ้านแบบนี้

แต่ที่สำคัญการทิ้งก้นบุหรี่ไว้อาจจะเป็นอันตรายให้เกิดอัคคีภัยได้
เจ้าของบ้านเขาก็เลยนี่ไว้ก่อนเลยนะฮะป้องกันไว้ก่อนเลยออกมาเขียนแบบนี้นะครับ
คนแถวนั้นผ่านไปผ่านมาก็อาจจะเห็นว่าปิดประตูไว้ไม่มีคนอยู่หรือเปล่า
ก็เลยไปนั่งสูบบุหรี่ที่ด้านหน้าปรากฏว่าเขาอยู่แต่เขาไม่ได้เปิดประตู
บางทีกลิ่นเข้าไปไงแล้วก็นี่แหละฟืนไฟอันตรายนะครับ